ไปกินไปกินกันต่อนะคะ

จะพาไปกินวุ้นมะพร้าวน้ำหอม

คือลวดลายสีสันออกแบบเป็นพิเศษ

ต้อนรับเทศกาลวันแม่
นี่แหละหน้าตาของวุ้นแฟนซีหลากหลายสีสัน
หลากหลายรูปแบบนี่จัดเป็นเหมือนเค้กนะ

เออคุณชนะคุณเล็งไว้

แม่คุณอาจจะมีเยอะแต่คุณแม่ได้มีหนึ่งเดียวนะจ๊ะนี่

ช่วยกันทำเลยนะคะก็คือนายวิศนุจันวงศ
นางวราพรภัยศาลและเด็กชายนัทธวุฒิจันวงศ

ใช้เวลาว่างมาหารายได้เสริมกับครอบครัว
ด้วยการทำเค้กวุ้นมะพร้าวน้ำหอม

เตรียมวัตถุดิบนี่ก็เปิดครัวให้เราดูเลย
มีการนำอุปกรณ์มีการนำวัตถุดิบต่างนะคะ

เพื่อทำวุ้นมะพร้าวน้ำหอมลวดลายเก๋ไก่ส่งลูกค้า
แต่ละครั้งต้องใช้เวลาทำไม่น้อยกว่าสามชั่วโมงนะคะ

การทำเนี่ยกว่าจะมาเป็นรูปร่างหน้าตาสวยงามรสชาติอเด็ดอร่อยแบบนี้
คุณวิศนุบอกว่าลองผิดลองถูกมาเยอะ
ช่วงแรกเนี่ยก็ทำไปแจกเพื่อนที่ทำงาน
ส่วนใหญ่บอกอร่อยใช้ได้ทำไปขายดูสิ
ก็เลยตัดสินใจชวนภรรยาและลูกชายมาทำ
จากนั้นก็มีลูกค้าล่ะค่ะ
บอกต่อสั่งเข้ามาเรื่อยจนได้สร้างเพจขึ้นมาชื่อว่า
เค้กวุ้นมะพร้าวน้ำหอมวราพรชื่อภรรยาไงคุณ

เพราะฉะนั้นบอกต่อเลยสำหรับใครที่กำลังหาขนมของฝากมา
ไหว้คุณแม่ในช่วงวันแม่เทศกาลวันแม่ สิบสอง สิงหานี้นะคะ
ก็สามารถที่จะเลือกสรรเลือกหากันได้
สำหรับวุ้นมะพร้าวน้ำหอมสวยเก๋รสชาติดีแบบนี้นะคะ
โทนสีก็จะเป็นสีฟ้าสีขาว
ของประดับก็จะเป็นมะลิกุหลาบลวดลายเก๋ไก่มีหลากหลายรูปแบบนะจ๊ะ

เค้กวุ้นมะพร้าวน้ำหอมวราพรค่ะ
เห็นแบบนี้แล้วอยากจะเอาไปฝากให้กับคุณแม่จริงเลย

เออจริงเพราะถ้าใกล้วันเดี๋ยวจะไม่ทันนะ
ใช่คนสั่งกันเยอะนะคะดูหน้าตาน่ารักค่ะ
เผื่อคุณไม่มีไอเดียในการจะซื้ออะไรมอบให้กับคุณแม่

คุณแม่เขาเห็นหน้าผมกลับบ้านแล้วก็ดีใจแล้ว